เหตุการณ์งานวิวาที่จังหวัดตรังเมื่อคืนที่ผ่านมา
งานแต่งงานวิวาสีชมพูกลายเป็นวิวาเลือดนะฮะ
เพื่อนเจ้าเบ่าสองคนความจริงเขารักกันมาก
ทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องแฟนของทั้งคู่อะ
ที่มาเจอกันในงานเนี่ยเขาเถียงกัน

ที่เกิดเหตุเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ผู้ที่เสียชีวิต ถูกยิงเสียชีวิต

ที่ตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายสลาวุฒิโค
เขาเขามีฉายาในพื้นที่นะฮะ ว่าโกลาวหนองเจ็ดบาท นี่คนนี้นะฮะ
โกลาวหนองเจ็ดบาทนี่ภาพขวามือนะครับอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเนี่ยเข้ากลางหน้าผากแล้วก็ชายโครงขวานะครับ
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสอง ห้าปลอก ตกอยู่ที่พื้นที่ที่เจอศพนะครับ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

สองปี หลังจากก่อเหตุแล้วขับรถกระบะสีขาวหลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวนะฮะ อ่านี่นะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางผู้ตายกับคนก่อเหตุซึ่งเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าบ่าวด้วยเขาก็มาในงานนะฮะ
ในฐานะที่เป็นเพื่อนเจ้าเบ่านะครับ
จนกระทั่งทั้งสองคนพร้อมกับแฟนที่ยกขบวนขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาวนะ
ตอนค่ำเมื่อวานก็เป็นงานเลี้ยงที่บ้านเจ้าเบ่า
ตอนที่นั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่แฟนของทั้งคู่เนี่ยเขามีปากเสียงกัน
ทำให้ฝ่ายชายเนี่ยต้องเข้ามาเคลียร์ เพราะว่าแฟนเนี่ยทะเลาะกัน
ฝ่ายชายทั้งคู่นะฮะก็คือนายสลาวุฒิกับนายเจริญ
ก็เลยเข้ามาเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มา
กลายเป็นว่าคู่นี้ฝ่ายชายเนี่ยทะเลาะกันเองฮะ
แล้วนายเจริญเดินไปฝั่งตรงข้ามบ้านจัดงาน
ชักปืนยิงขึ้นฟ้าสี่นัด
เพื่อระบายอารมณ์ระบายความโมโห
แขกเรือในงานก็แตกตื่นตกใจกันหมด
เจ้าภาพที่เป็นบ้านเจ้าเบ่านี่เขาก็รีบมาเคลียร์มาห้ามนะฮะ
คือก็ห้ามทับอย่าศึกกันได้สักครึ่งชั่วโมง

เพื่อนเขาก็พาตัวของนายสลาวุฒิหรือว่าโกลาวบอก

รถจอดอยู่บนถนนใหญ่ หน้าซอยนะจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาอะไรกันต่อนะ ค่ะ
ก็เดินไปปากซอยเพื่อพานายสลาวุฒิผู้ตายเนี่ยไปขึ้นรถ
จังหวะนั้นนั่นแหละนายเจริญคนก่อเหตุกับแฟนสาวนายเจริญ
เดินตามไปนะครับ แล้วก็ไปพูดจาท้าทายมีปัญหากันอีกรอบหนึ่งที่ปากซอย
ก่อนจะชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงกันนะฮะ
ซึ่ง นายเจริญเนี่ยยิงใส่นายสลาวุธเข้าไปในระยะเผาขนนะครับ
จนเขาเสียชีวิตคาที่แล้วนายเจริญก็พาแฟนสาวขึ้นรถกระบะสีขาว
ซึ่งไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับหลบหนีไป
จากการตรวจสอบประวัตินะครับทุกผู้ชมครับพบว่านายเจริญนะฮะ
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุนะครับนายเจริญหรือว่าลูกเอียดโพดำ
เมื่อปีห้าสี่เคยก่อคดีฆ่าผู้อื่นในท้องที่สพปะเหลียน
แล้วก็พ้นโทษมาเมื่อปีหกสี่ติดคุกไปสิบปี
ส่วนผู้ตายก็คือนายสารวุฒิหรือว่าโกลาวหนองเจ็ดบาท
เคยต้องโทษคดีฆ่าผู้อื่นแล้วก็คดียาเสพติด
เพิ่งพ้นโทษมาได้หกเดือนทั้งสองคนเนี่ย
เขาไปรู้จักกันแล้วก็สนิทกันในคุกด้วย พอพ้นโทษจากคุกมา ค่ะ
ก็ยังสนิทกันอยู่ยังคบหากันอยู่เรียกได้ว่า
เป็นขาใหญ่ที่เป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่อำเภอปะเหลียนที่จังหวัดตรังนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สืบทราบนะฮะ ว่ามีรถคันหนึ่ง
จอดทิ้งเอาไว้บนถนนลาดยาง ลายล้อมไปด้วย
สวนยางพาราในพื้นที่หมู่เก้าบ้านหนองเสม็ดห่างจากจุดเกิดเหตุ
กิโลเมตร พอไปตรวจสอบก็เจอกระบะสีขาวนี่ฮะ
ของนายเจริญคนก่อเหตุที่ขับหนีไปนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยกมาไว้ที่สพปะเหลียน
ป้ายทะเบียนเมื่อกี้ก็พ่นสีขาวหมดเลยนะนี่แล้วก็มีรอย
คราบอะไรต่างนานาเนี่ยอยู่ที่รถด้วยนะครับ
รอบตัวรถมีรอยกระสุนเจาะเข้าข้างรถอยู่สิบเก้ารูด้วย
กองพิสูจน์หลักฐานก็มางัดรถตรวจสอบนะฮะเพราะว่ารถถูกล็อกอยู่นะครับ
ยางล้อหลังขวาก็แตก ในรถนะฮะ
นี่นอกจากรอยถูกยิงรอบตัวรถเลยนะฮะ
ในรถเนี่ยมีกองเลือด จำนวนมาก ตกอยู่บนเบาะ

นี่เจ้าหน้าที่ต้องมางัดนะครับเพื่อดูในตัวรถนะฮะ

มีกองเลือดนะครับ แล้วก็ไปเจอปืนด้วยนะครับ
นี่ปืนนะฮะ ปืนลูกซองยาวนะครับ

นี่เป็นหลักฐานที่เจอรถของนายเจริญนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุก็เลยไม่รู้ว่านายเจริญเนี่ยสงสัยจะถูกยิงด้วยแหละ
ตอนที่ยิงใส่กับผู้ตายก็คือนายสลาวุฒินะฮะ
ไม่รู้ว่าบาดเจ็บแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ทิ้งรถเอาไว้
แล้วก็หนีหายไปเลยนะครับนี่ยังตามตัวอยู่นะครับ
ไปที่บ้านงานแต่งนะฮะในตะมนต์บ้านนาอำเภอประเหลียนจังหวัดตรัง
นี่เต็นต์ยังอยู่เลยครับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน
แล้วคนก่อเหตุคือเพื่อนเจ้าเบ่า เพื่อนเจ้าเบ่าทั้งคู่นะฮะนี่ฮะ
งานมงคลสมรส เจ้าหลานกับพิมยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวานนี้
ยกขันหมากกันเรียบร้อยตอนเช้ากลางคืนงานเลี้ยงเนี่ยฮะโอ้โหเป็นเรื่องเลย
คุณสุชาดาได้คุยกับเจ้าเบ่านะฮะก็คือ นายคูณทรัพย์ภัยบูลนะฉายาเจ้าหลาน
วัยสี่สิบแปดปี นี่ฮะ คือคุณคูณทรัพย์เนี่ยบอกกับเราว่า
ทั้งสองคนคือคนตายกับคนก่อเหตุเป็นเพื่อนเขา เป็นเพื่อนรักกันนี่แหละ
โดยเฉพาะ สองคนนั้นน่ะสลาวุธคนตาย กับเจริญคนก่อเหตุเขารักกันมาก
แล้วคุณคูณทรัพย์เจ้าบ่าวบอกดูนี่ฮะยกขันหมากตอนเช้า
ใครจะไปคิดว่าเพื่อนเจ้าบ่าวสองคนที่รักกันมาก
นี่คือผู้ตายนะฮะนายสลาวุธ จะทะเลาะกันแล้วยิงกันตาย
นี่เจ้าเบานะฮะเพื่อนเขาเยอะ นี่ถ่ายรูปยืนชิดกันเลย เห็นไหม
เพราะสองคนนี้เขารักกันมากค่ะเคยติดคุกรู้จักกันในคุก
ออกมาก็นี่ฮะยังคบหารักใคร่กันอยู่เป็นโอ้โห เพื่อนบอก
เขาแทบจะแทบจะตายกันได้อะเขารักกันมาก ก็เลยให้ทั้งคู่เนี่ย
มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยนะครับเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีงานเลี้ยงตอนค่ำเนี่ยนะฮะ
คุณคูณทรัพย์เจ้าเบ่าบอกว่าพอตัดเค้กเสร็จนะ
เขาก็มานั่งที่โต๊ะงานเลี้ยงกันแฟนของสลาวุฒิและเจริญ
แฟนของคนเจ็บคนตายเขาก็นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันนั่นแหละ
ทีนี้เขาก็พูดกันคุยกันแซวกันไปแซวกันมา
ไม่รู้ไปแซวอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องแว่นตากันแดด
แว่นกันแดดนะฮะ จนทั้งสองคนเนี่ยคือผู้หญิงสองคนเนี่ย
เขาทะเลาะกัน ฝ่ายชายก็ต้องมาเคลียร์ดิ
แฟนเรากับแฟนเพื่อนทะเลาะกันเคลียร์กันไปเคลียร์กันมา
ฝ่ายชายทะเลาะกันเองฮะ ทีนี้บานปลายเลย อืม
เพื่อนก็ต้องแยกนะพาไปแยกเพื่อสงบสติอารมณ์นะครับ
ดูเหมือนว่าจะจะแยกกันได้พอทางฝั่งของสลาวุธเนี่ย
เพื่อนพาไปป่ะปากซอยขึ้นรถกลับดีกว่านะ
ไม่ต้องเจอกันอีกเดี๋ยวจะมีปัญหาแต่เจริญเนี่ยเดินตามไป

ถึงขั้นตายแทนกันได้สุดท้ายมาฆ่ากันเอง
แล้ว ปัญหา ก็คือ เรื่อง ของ แฟน ฮะ คาดคิดว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ครับผมก็เสียใจ มากเพราะรักสองคน นี้ครับ ค่ะ
แฟนกับแฟนของของทั้งคู่ทะเลาะกันแค่เรื่องแว่นกันแดดเนี่ยฮะ
คือว่าผมพอรู้ว่ามีปากเสียงหน่อยก็เออไม่เป็นไร
กระทบกระแท่งกันอะไรแบบเนี้ยอ่าใช่
ก็เลยไม่ไม่ไม่แบบไม่สนใจว่าเออไม่มีปัญหาหรอก

ผมว่าเขาคงเสียใจมากครับ
ผมผมผมรู้คือรู้นิสัยทั้งสองคน

ถ้าว่าใครมาเที่ยวมีปัญหาอะไรเพื่อนอีกคนนึงก็คือไม่ได้แบบนี้
ฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้เออใช่ใช่ใช่ครับ
ถึงกับขนาดก็คือแบบสามารถที่จะแบบไป คือภาษานักเลงตายแทนกันได้อย่างเนี้ยครับ
นี่ฮะนี่ผู้เสียชีวิตนะฮะ

เจ้าบ่าวบอกนี่ก็เป็นเพื่อนรักกับคนก่อเหตุ
คือนายเจริญหรือว่าลูกเอียดโพดำ

พี่เปิ้ลสามสิบสี่ค่ะทุกคนค่ะการศึกษาเจ้าเจ้าหลานไม่ใช่ได้เข้า
พลิกเลย

จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงนะครับ
ก็ไปสำรวจแถวจุดเกิดเหตุ
นี่ถนนปากซอยบ้านงานนะครับ
แล้วก็ถามคนที่อยู่ในงานแต่งเมื่อคืนนะครับ
บอกว่าเรื่องที่แฟนสาวของทั้งคู่ทะเลาะกัน
มันเป็นแค่เรื่องแว่นกันแดดสีดำอันหนึ่งนะฮะอ่านี่ฮะ

คือแฟนสาวของคนก่อเหตุกับคนตายเนี่ย
เขาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องแว่นตากันแดดอันนี้
เหมือนกับแซวกันไปแซวกันมาไม่รู้ว่าแซวเรื่องอะไรนะ
จนผู้หญิงเขาแบบทะเลาะกันอะ
เออเราก็ไม่รู้ว่ามัน สวยไม่สวยของเขาหรืออะไรยังไง เก้าเว้นเลยเก้าเก้า
เอาเป็นว่าทางฝั่งของโกลาวผู้ตายเนี่ย
พอเขาเห็นแฟนของตัวเองกับแฟนเพื่อนทะเลาะกัน
เขาก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็ดึงแว่นกันแดดสีดำอันเมื่อกี้มา

โกลาวผู้ตายเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วบอก เนี่ยมันเป็นตัวการปัญหาใช่ไหม
งั้นหักทิ้งเลยก็แล้วกัน หักเลย

ที่ไหนได้ฮะ มันทำให้นายเจริญคนก่อเหตุเนี่ย ไม่พอใจครับ
เออแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จนนายเจริญเนี่ยไปยิงปืนขึ้นฟ้าสี่นัด
แล้วเขาพยายามแยกพาโกลาวกลับบ้าน
นายเจริญเดินตามไปแล้วก็ยิงใส่กันนะฮะทีนี้เสียชีวิตกันไปนะฮะ

หลังจากเกิดเหตุนะครับญาติญาติวันนี้ได้รับศพของ
นายสลาวุฒิหรือว่าโกลาวมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดสัทธารามตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนนะครับ
คือครอบครัวก็ไปจุดทูบเชิญดวงวิญญาณตั้งแต่ช่วงบ่ายในจุดที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็โยนเหรียญขอทางให้วิญญาณได้กลับบ้าน
แล้วก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนะครับ
คุณสุชาดาได้คุยกับคุณแม่ของผู้ตายนะฮะ
คุณแม่อายุหกสิบสามปีแล้ว แม่บอกว่าแม่ก็ไม่ได้โกรธแค้นเพื่อนของลูกชายนะ
แต่แม่ก็เสียใจ ไหนเขาบอกรักกันมาก แล้วมาฆ่ากันเองทำไม
แม่บอกว่าผิดหวังมากกว่าเสียใจ นะ ค่ะ
เพราะภาพที่แม่เห็นมาตลอดคือทั้งคู่เนี่ยเขารักกันมาก
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ตอนอยู่ในคุก
นี่พ้นโทษออกจากคุกมาเนี่ย ไหนบอกรักกันแล้วมาฆ่ากันตายทำไม
ถ้าสำนึกผิด อยากให้คนก่อเหตุออกมามอบตัว
ถ้าเป็นคนอื่นนะนะเออเพราะว่าอยู่
ตรงนี้แต่เป็น อืม ไม่
ไม่ผิดหวังมาก ความรู้สึกว่าเออแม่ แม่ก็ก็เอ็นดูนะ
เอ็นดูอยู่กับลูกเรา
นี่นะฮะภาพของผู้ตายกับผู้ก่อเหตุที่เป็นเพื่อนรักกัน

ใช่นี่เที่ยวทะเลเห็นไหมเพื่อนในกลุ่มก็เยอะ

ใช่ค่ะจะนั่งข้างกันเนี่ยกอดคอกัน
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุที่มีรอยเลือดอยู่ในรถกระบะนะ
ที่จอดทิ้งเอาไว้ไม่รู้ว่าถูกยิงบาดเจ็บด้วยหรือเปล่า

ตำรวจก็ได้เรียกพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็บุคคลใกล้ชิดต่างของคนก่อเหตุ
สอบปากคำตลอดทั้งวันวันนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ครับ